สาระเป๋าเนื้ออภิษฐานได้

ลูกละ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง

ด้านบนติดแผ่นทองคำเปลวที่สามารถทานได้

ไซส์ใหญ่มากไซส์จัมโบค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหม

ที่เขาทำไส้สมุนไพรโด่ไม่รู้ล้ม

พี่เขาหมดช่วงวันวาเลนไทยไปแล้ว

บิ๊กสาระเป๋าไส้วากิล
ลูกละ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เฮียซูมเฮียซูมต้องให้สัมภาษณ์เราแล้วแหละ

เอามาผลิตเป็นไซส์จัมโบแบบนี้นะคะแล้วก็ขายในราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ไซส์กลางเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คุณผู้ชม นี่เกรดพรีเมียมเลยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์อ่านี่เราขึ้นให้หน้าจอนะคะ
เฮียซูมซาลาเปาโบราณที่ถนนพระองค์ดำตัวเมืองพิษณุโลก หกพันเก้า ลูกเบลเลอร์เลย
บาทค่ะ โอ้โห ค่ะ ขอบคุณมากปุ้ย
ปุ้ยไม่ได้ซื้อให้พี่ค่ะ เอาเดี๋ยวช่วง